ร้องได้ให้ล้าน
องได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสา นามสกุลลีรัตนโชติอายุ สิบเอ็ด ปี
ผมอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลเชียงของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
ที่บ้านผมอยู่กันทั้งหมดสามคน มีผมมีน้องสาวชีต้าอายุเก้าปีครับ
แล้วก็แม่แก้วอายุหกสิบห้าปีครับแม่ทำงานเป็นแม่บ้าน
ห้องกักด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนครับ กวาดตึกเช็ดตึกทำความสะอาด
แม่ก็เหนื่อยครับต้องไปช่วยห้องครัวด้วยครับทำเช้าถึงเย็นเลยครับ
กลับมาบางครั้งแม่จะเป็นลมเลยด้วยซ้ำครับตอนนั้นแม่ปั่นไปแม่ก็เหนื่อย
ดีที่ลงแล้วผมไปจับกระยานแม่ทันแล้วผมก็บอกแม่ไหวไหม
ผมก็เลยเข็นจักรยานให้แม่แล้วน้องก็ประคองแม่ครับ
จริงๆผมก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่แก้วครับแม่ที่แท้จริงของผมเป็นคนเนปาลครับ
เขาเข้ามาประเทศไทยมาเรียนแลกเปลี่ยนภาษาครับพ่อของผมก็มาแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พอเขาสองคนมาเจอกันที่ประเทศไทยเขาก็ตั้งท้องผมขึ้นมา
แม่ของผมก็ไม่อยากจะเอาไว้ครับอยากจะทำแท้งแต่ว่าแม่แก้วรู้ข่าวว่าเขาจะทำแท้ง
ก็เลยมารับผมเป็นลูกครับผมกินนมแม่ได้สิบสองวัน
เขาก็ทิ้งผมไว้ให้แม่แก้ว ส่วนแม่ที่แท้จริงของผมก็กลับเนปาลไปแล้วครับ
พ่อก็กลับไปพร้อมแม่ครับ ดีใจที่ได้เกิดมาครับ
แล้วก็ได้มาเป็นลูกแม่แก้วก็ดีใจที่สุดแล้วครับ
น้องชีต้าก็ไม่ใช่ลูกจริงๆของแม่แก้วครับตอนนั้นแม่แก้วเปิดร้านอาหารอยู่ครับ
เขาก็มาสมัครงานครับ หอบน้องชีต้าตอนอายุสี่เดือนกับสิบสี่วันมาครับ
แม่น้องชีต้าก็บอกว่าฝากไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
เขาบอกว่าจะกลับไปอุดรครับจะเอาเงินมาให้
เขาก็กลับหายหนีไปเลยส่งเงินมา สองพัน บาทครับ
จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยครับ
น้องบูเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่ร้องไห้เลยตอนเด็กว่างนอนสอนง่าย

ดีใจที่ได้เด็กสองคนนี้มาเลี้ยงเพราะว่า มันทำให้เราไม่เหงา
อีกอย่างหนึ่งก็เราได้ช่วยชีวิตเขาไว้
ถ้าเราไม่รับเขามาเลี้ยงไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา

เมื่อก่อนแม่ก็มีสามีค่ะเป็นชาวต่างชาติค่ะเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ

รักน้องบูรักน้องชีต้าแล้วก็รักแม่ด้วยค่ะค่ะ
อยู่กันมายี่สิบเอ็ดปีค่ะมีความสุขมากค่ะ
เงินทองก็ไม่เดือดร้อนไม่อดไม่อยากค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น
เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นหกล้มเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
เด็กสองคนมาแล้วก็เขย่าพ่อทั้งสามคนแม่ลูกเขย่า
พ่อป๊าป๊าตื่นนะเราก็บอกตื่นนะลุยตื่นนะ
ตื่นขึ้นมาก็ไม่ตื่นนะเขาก็เสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ
ชีวิตหลังจากที่ไม่มีพ่อลุ้ยก็อับจนครับ
ต้องย้ายโรงเรียนเพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะส่งเสียครับ

มูลนิธิก็มารับผมกับน้องสาวไปไว้ที่สถานที่สงเคราะห์เด็กครับ
เพราะว่าเห็นแม่แก้วแก่แล้วครับคงจะเลี้ยงไม่ไหวครับ
ตอนนั้นผมก็กราบเท้าแม่แก้วครับบอกว่าผมไม่อยากไปขออยู่กับแม่ต่อได้ไหม
ก้มลงมากราบเท้าแม่บอกว่าแม่อย่าให้ผมไปเลย
พ่อก็เสียไปแล้วผมจะแทบทิ้งแม่ได้ยังไง
ผมจะช่วยแม่หาเงินเขาก็พูดอย่างนี้
วินาทีที่น้องบูกราบเท้าเนี่ยแม่ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
ที่ว่าจะให้ลูกไปอยู่มูลนิธิแม่ก็เลยตัดสินใจว่าแม่เลี้ยงเองก็ได้
ขอบคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาจนเติบโตค่ะ
หนูรักแม่มากค่ะ รักเท่าชีวิตอะ รักมาก
ใจครับ มีความสุขครับ รักแม่มากครับ
ภูมิใจที่สุดค่ะที่มีได้เลี้ยงเด็กสองคนนี้ค่ะ
แม่จะทำงานเหนื่อยขนาดไหนแม่ก็ทน
เพื่อเลี้ยงเขาให้โตให้มีอนาคตให้เรียนจบสูงค่ะ
พอสามีตายคิดกับน้องบูว่าเราเลี้ยงไก่
ปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกส้มโอปลูกมะม่วง

ปีนี้ก็ยังขายได้อยู่ค่ะขายได้ตลอด
เมื่อสองเดือนที่แล้วนะตอนนั้นแม่เองก็ทำงานอยู่ที่ตมอยู่
แล้วก็มีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้สวน
แม่ก็ ตกใจไฟไหม้สวนเขาบอกจะไหม้ถึงบ้านแล้ว
พอดับเพลิงมาอู้ไฟลุกวู้วู้วู้
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่มีใจแล้วเมีย
หมดแล้วหมดแน่เลยจะทำยังไงจะไปอยู่ที่ไหนกัน
ชีวิตแย่มากค่ะตอนนี้
ผมอยากมารายการร้องได้ให้ล้านวันนี้ ผมอยากจะ
นำเงินมาลงทุนซื้อพันธุ์ผักกับผลไม้
และมาซื้อพันไก่อีกครั้งครับ
จะเอามาทำมาหากินเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงครอบครัวครับ

มาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับคนต่อไปของเราเลยนะครับ
น้องบูครับแม้ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้เป็นใคร
แต่ก็ดีใจที่ได้เกิดมาขอทดแทนคุณมารดา
แม้ท่านไม่ใช่แม่ที่แท้จริง

สวัสดีครับ อ้าว
ตรงนี้เลยน้องบูครับตรงนี้ตรงกลางนี่เป็นที่ของน้องบูนะครับ
ก็ขอต้อนรับน้องบูนะครับเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วในรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
นำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยครับปู
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสาลีรัตนโชติชื่อเล่นชื่อน้องบูครับ อายุ สิบเอ็ด ปีครับ
วันนี้น้องบูนะครับก็มากับครอบครัวของน้องบูนะครับแน่นอนนะครับก็คุณแม่แก้วนะครับแล้วก็น้องสาวน้องชีต้านะครับสวัสดีครับ

คุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้คงสงสัยแน่เอ๊ะทำไมน้องบูต้องทาหน้าด้วยอันนี้เขาเรียกอะไรแป้งอะไร

แป้งนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของพม่าแล้วก็เวลาผมใส่มันทำให้ผมระลึกถึงพ่อผมครับ
แล้วคุณพ่อคุณพ่อที่เลี้ยงมา

แล้วมันไปเกี่ยวพันกับแป้งธนาคารได้ยังไงอะลูก
คือพ่อ เจอเอาหนังสือหนึ่งเล่มมาให้ครับ มาเปิดให้ดูผมก็เห็นผมก็ชอบ พ่อก็แนะนำให้ใส่ด้วยก็เลยใส่มาตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ

มันคือสัญลักษณ์ของความรักระหว่างเรากับพ่อ

แล้วเพื่อนเราไม่ถามเหรอว่าทำไมเราถึงท่าอย่างนี้เพื่อนแซวไหม

แถวนั้นเขาก็ทากันนะเชียงของอะไรเนี่ยก็มี
ผิวเราดันเข้มไงแล้วเราอยู่ทางเหนือไงใช่
แต่จริงเนี่ย เชื้อสายคุณพ่อแท้เราเนี่ยเป็นเนปานใช่ไหม

ทามาทั้งหมดกี่ปีแล้วลูกเนี่ยแป้งบนนี้

ทุกวันนี้แข็งแรงไหมมีใครยังแซวอะไรเราอยู่ไหม

เราต่อสู้กับคนเวลามาแซวเราได้ยังไงเวลาเราเป็นเด็กแล้วเวลาเพื่อนอำเรา
เราใช้วิธีการต่อสู้กับสภาวะจิตใจอย่างนั้นได้แบบไหน?
ว่าก็ว่าไปครับผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เป็นตัวประหลาดของใครครับ
บูทาแล้วก็ชวนชีต้าเขาทาด้วยเหรอ?
ไม่ครับชีต้าก็ใส่เองเป็นประจำอยู่แล้วครับไม่ได้ชวนครับ

ชีต้าเราทาแรกมีสภาวะเพื่อนแซวเราไหม?

คุณแม่แก้วไปเจอเขาได้ยังไง
ก็ตอนนั้นก็ทำร้านอาหารแล้วก็มีคนรู้จักกันมาบอกว่ามีคนจะทำแท้งอะ
เจ๊อยากได้ไหมอยากได้ลูกไหมก็ไปกับเขาขับรถไปกับเขาตอนนั้นมีรถเนอะ
โดยที่ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ของบูมมาก่อน

พอมารับมาที่บ้านที่เก้าก็เลี้ยงเขาอะดูแลเขาอย่างดีให้ทานอาหารอย่างดีอะไรอย่างดีหมดแล้วทีนี้พอพอมาถึงวันที่สิบเก้าเป็นวันวิสาขบูชา เขาก็ปวดท้องตอนเช้าเก้าโมงเนาะ

ก็มาวันที่เก้าพฤษภามาคลอดวันที่สิบเก้าพฤษภา
แล้วเขาจะไปทำแท้งได้ยังไงก็เก้าเดือนแล้วนะ
แล้วทีนี้ถามคุณแม่แก้วคุณแม่แก้วมีลูกของตัวเองไหมครับ
จริงสี่คนแต่เขาก็มีครอบครัวไปหมดแล้ว

อันนี้มาแต่งกับฝรั่งนี่ก็อยู่กันมาไม่มีลูก
แล้วก็อยากจะเลี้ยงเด็กอยากจะได้เด็กมาเลี้ยงแล้วก็อีกอย่างเราก็เป็นคนชอบเด็ก
บูเห็นบูบอกทุกคนที่พบเจอไม่ว่าใครก็ตามเวลามีคำถาม

มันดีใจมากขนาดไหนไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็ดีใจมากครับ
เพราะว่าผมเกิดมาผมก็ได้เล่นกีฬาได้กินอาหารอร่อยครับ
ทำไมโลกของเรามันสวยงามจัง

แม่ผมขอบคุณนะที่ทำให้ผมได้เกิดมา ผมรักแม่มากครับ
เรานี่มันช่างเจรจานะ
คู่พี่น้องนอกสายเลือดคู่นี้เขาเขารักกันดีไหม
เขาก็รักกันดีค่ะก็ไม่ทะเลาะกัน
ถามชีต้าก่อนว่ารักบูไหม?

รักมากเหมือนกับเพื่อนที่ เกิดมาเป็น พี่น้องที่ไม่แท้จริง
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ถึงเราจะไม่ใช่พี่น้องที่แท้จริงแต่ก็รักมาก

เป็นกิจกรรมที่เราทำกันพี่น้องอย่างนี้เหรอ วันนี้ ครับ

เห็นสายสัมพันธ์นั้นมากๆเลยเชิญชีต้าบนเวทีได้ไหมเช็ดน้ำตาก่อนมาแล้วตัวเล็กมาบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือ
ขึ้นทางโน้น

ชีต้าค่ะ
ขอบคุณครับ

Ro.

เพาะเบอร์อาย

อ้า

ฟ้า เรื่องใน

ว่า

โทรมา ถือสา

น้อยใจ
ง

เพลงรอสาย

เห็นบ่อายแอบ

หา

สูงมาก ก็ กลับมาเชียร์

เรานะคะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะดูต่อ

การค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัย

เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

คือเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราไม่ใช่ลูกคุณแม่
ครับตอนนั้นก็ไม่รู้เลยครับ

เด็กไม่รู้เลยว่าเขาไม่ใช่ลูก
แล้ววันหนึ่งคุณแม่จะต้องพูดว่าเขาไม่ใช่ลูก

แต่ไม่อยากจะพูดไม่อยากให้เขาได้ยินก็

การที่คุณแม่บอกว่าลูกทั้งสองคนไม่ใช่ลูกแท้
เพื่อเป็นการให้เด็กตัดใจจากเรา

สามมูลนิธิด้วยกันที่มารับบูกับชิต้าไป

ผมหนีอย่างเดียวครับ ไปกราบเท้าแม่ครับ
บอกว่าผมไม่ไปได้ไหมครับ
แม่ผมขอไม่ไปผมจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดนะครับ

บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง วันเฮลงดังก็รักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา